ถ้าวันนั้นเนี่ยวันเลือกประธานสภาแล้วก้าวไกลเพื่อไทยยังตกลงกันไม่ได้ปล่อยฟรีโหวต
อาจารย์บอกการเมืองเปลี่ยนแน่มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ มันก็จะผมว่าประธานก็จะไม่ได้เป็นของก้าวไกล นะฮะ
ก็ประธานก็จะเป็นของฝ่ายอื่นซึ่งน่าจะเป็นเพื่อไทย
และในเวลาเดียวกันนั้นความสัมพันธ์ที่ของแปดมันก็แตก
แต่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นี่คือการเมืองที่เราเห็นในในในสภา
แต่คนที่จับตาดูอยู่ข้างนอก
วันนี้เนี่ยการเมืองไม่ได้เล่นกันเฉพาะพวกคุณห้าร้อยคนนะ
การเมืองนี่มันมีฐานมาจากการเลือกตั้งจากคนเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่
ว่าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมรู้สึกนะ
การที่ที่พักเก้าไกลไปที่ไหนที่ไหนเนี่ย
มันเหมือนกับการมันเหมือนกับการที่ทำให้เห็นว่ามีคนมีส่วนร่วมในทุกที่ทุกแห่งนะตรงนี้
ที่ไปขอบคุณบรรดาคนที่เขาเลือกพักเก้า
แม้กระทั่งเอากันตรงสภาผู้แทน
เมื่อวานที่ไปรายงานตัว เออ
ใครจะไปคิดว่าคนในสภาที่ทำงานอยู่ที่นั่นมาแขวนป้ายต้อนรับอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ล่ะแต่ว่านี่ที่ผมว่าเนี่ย

อย่าเพลินกับการเล่นการเมือง
ขอให้คำนึงถึงคนที่มาเลือกตั้งด้วย
วันนี้เขาก็จับตาดูอยู่ว่าการเมืองที่เขาเลือกมาเนี่ย
มันเป็นไปตามทิศทางที่เขาต้องการไหม

ก็ผลมันบอกอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้คนพัก
ที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลคราวที่แล้วเนี่ย

ที่แล้วมาเนี่ยนะฮะพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ประทับใจ
เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ที่ประชาชนเลือกตั้งเข้ามา ครับ

ควรจะได้เป็นรัฐบาลนั่นประการแรก ครับ
ต่อมาเนี่ยนะ

ใครควรเป็นนายกจากผลการเลือกตั้ง

ท่าน พิธา

เพราะว่าผมเคยตอบคำถามเวลาที่คนถามว่า

ที่ผ่านระบบนี้มา

คนที่ผ่านผลการเลือกตั้งนี้มาก็คือ

มีคุณสมบัติที่มันยังคลุมเคลือ
หรือมีเรื่องที่ถูกยื่นเอาไว้ที่สารรับนูนอีก
วันนั้นเขาเป็นแคนดิเดต
เขาอาจจะมีอะไรที่มันนั่นติดตัว

เพียงแต่คุณบอกว่ากลัวจะไปหมดสิทธิ์

แต่วันนี้เขามีความพร้อมถ้าคุณมาบอกว่า

อาจารย์สุขุมกำลังจะบอกว่าใน ไม่เป็นธรรมกับเสียงที่ประชาชนเลือกมา

เสียงเสียงส่วนใหญ่ที่เขาเลือกมาเนี่ย

ควรจะได้เป็นรัฐบาลควรจะได้เป็นนายก อ่า

ทำงานได้ไม่ได้ทำงานดีไม่ดี

ตอนเข้ามานึกว่าเป็นอัศวินขี่ม้า
ตอนจบวิ่งไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย

ทำงานไม่ได้ ทำงาน ไม่ดีหรือ ไม่เจอไม่ เอาอะ อีกหน่อย
อะไรแล้วจะมาเล่นมาบอกว่าไม่เอาอะทำไม

คุณไปห่วงอะไรแทนแทนเขาอะ

วันนี้เขาได้รับการรับรองเป็นสอสอมีสิทธิ์ที่ได้เป็นนายกแล้ว

ส่วนจะผิดอะไรวันนี้ไม่มี

อาจารย์พนัท
ทำไมการเมืองบ้านเราถึงจะมาโลดแล่นกับนักร้องทั้งหลายเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดต
รับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี